ยกหน้าชุดใหญ่ชุดใหม่เลยที่เกาหลี
อยากรู้ไหมจ๊ะว่าหน้าตาจะหล่อขนาดไหน

งานนี้บอกเลยว่าพี่กำปั้นนะดูเด็กลงมากเลย

โดยสาเหตุที่ไปแก้จมูกในครั้งนี้เพราะว่าที่ทำมามันเกือบแปดปีแล้ว
ปลายจมูกเนี่ยเริ่มจะทะลุแล้วค่ะ
ใครที่ทำศัลยกรรมจมูกจะเข้าใจดีนานไปไปมันจะใสคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องตาตอนแรกพี่กำปั้นไม่อยากทำเลยเพราะว่ากลัวโป๊ะค่ะ
แต่หมอที่นู่นก็แนะนำให้ทำดีกว่าในแบบที่เหมาะกับตัวเอง อุ้ย คุณภาพประกอบคือแบบนี่พี่กำกั้นอายุ สี่สิบหก นะ ใช่ ดูแลตัวเองได้ดีมาก
คุณผู้ชมทั้งหน้าเนี่ยทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยหนึ่งล้านบาท
แต่เพื่อความหล่อออล่าบอกเลยถือเป็นของขวัญให้ตัวเอง
เชอรี่บอกไป สี่สิบหก ปีแล้วนะคะขอเปย์ตัวเองหน่อยก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องจมูกใหม่ซึ่งทำจากซี่โครงบริจาคจากผู้เสียชีวิต
ดูกซี่โครงถ้าเกิดว่าคนทำศัลยกรรม
เขาจะมีช้อยใหม่เยอะขึ้นสมัยนี้นะ
ไม่ใช่เรื่องอันตรายนะคุณผู้ชมถ้าโรงพยาบาลดีเขามีแบบนี้
เออนะคะแม้จะเป็นเทรนดฮิตที่เกาหลีนะคะ
แต่ด้วยความเชื่อของคนไทยที่กำปั้นค่ะ
ก็เลยตั้งใจจะไปทำบุญให้เจ้าของซี่โครงด้วย
ไปฟังเสียงพี่กำปั้นพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
จมูกเนี่ยเมื่อทำเมื่อแปดปีที่แล้วแล้วปรากฏว่าแกนมันรัด
แล้วมันมันจะเหมือนจะทะลุอะฮะ
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าเออลองลองเปลี่ยนเรื่องของตาด้วยไหม
ปีบาซูด้วยก็อะแล้วก็

ถ้าคนไทยเขาถือนะ อ๋อ

นะเพราะว่าต้องอยู่ในวงการต้องใช้หน้าตาคุณผู้ชม
สิบวันนะถ้าเกิดว่าทำศัยกรรมเยอะใหญ่แบบนี้

บอกตรงนะคะด้วยความสัดจริงหนูไม่ได้โฟกัสหน้าพี่เลยค่ะ
โฟกัสอะไรคะ หนูโฟกัสที่หุ่นร่างกายกำยำดูแลตัว
ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่า